เจ้าที่มาเข้าฝันป้ากับหลาน
มาที่นี่ที่ว่าคือที่นี่เลยคุณผู้ชม
เป็นโบสถ์โบราณอายุสักสองร้อยเกือบสามร้อยปี

เก่ามาก ดูจากกระเบื้องหลังคาดิ
ใช่แล้วเนี่ยนะอยู่แบบกลางเขาที่อุทัยค่ะ
ทีนี้เห็นสภาพแบบนี้เนี่ยนะอุโบสถหลังเก่าแก่
สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยตอนต้นกรุงรัตนโกศิลป์นะคุณผู้ชม
นี่คือที่ตำบลดอนขวางอำเภอเมืองอุทัยธานีนะคะ
โอ้โหดูสิดูภาพจิตกรรมปฏิมากรรมต่าง
แล้วที่เราไปคุยไปคุยกับคุณป้าคุณป้าจำรูนเก่งธัญกรรม
คือป้าเนี่ยอยู่กับหลานป้ามากับหลานคือนางสาววิไลเหล่าพักดีค่ะ
อุ้ยอุ้ยมาแบบนี้โอ้ยใส่ชุดแบบสีชมพูโอรสมาแบบนี้เนี่ยนะคะ
เพราะว่าอะไรจะไปขอโชคขอลาบกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในโบสถ์หลังนี้นั่นแหละ
มีเจ้าที่มาเข้าฝันบอกว่าให้ใส่ชุดสีอมชมพูมาหาสิ
แล้วจะโชคดี แล้วไม่ใช่แค่นั้นนะ ครับ

ก่อนหน้านี้นะเคยมาขอเลขเด็ดที่นี่แล้วรับโชคมาแล้ว
งวดนี้ก็เลยไปจุดทูปขอเลขที่ฐานเสมาโบราณภายในโบสถ์ค่ะ

ป้าแกบอกแบบนี้เห็นเลขเก้ากับสาม
แล้วก็มองเห็นเลขอีกชุดหนึ่งที่ฐานเสมาอีกนะ

ในนี่แหละครับ

เลขแค่ของอันนี้ได้ สองหกหนึ่งค่ะ

สองหกหนึ่ง ใช่แล้วนอกจากนั้นเนี่ย
ขอโชคกับจอมปลวกค่ะตรงฐานพระประธาน

คล้องบูชารูปขอเลขอีก
ป้าแกก็บอกด้วยนะว่าเนี่ยตรงจอมปลวกตรงนี้
ป้าก็เห็นเลขอีกเหรอป้า

ป้าบอกว่าอ๋อที่ป้าเห็นน่ะเหรอป้าเห็นเป็นหนึ่งศูนย์แปด แล้วก็ศูนย์เจ็ดแปดแล้วก็สามห้า ครับ
ป้าแกบอกแบบนี้ค่ะ โอ้โฮ ป้าแกเห็น เยอะจังอะ โอ้โฮ เออ แต่นี่ดูแบบไม่ได้รับการบูรณะอะไรเลยนะ โอ้โบราณจริงๆ อันนี้ ใช่เออ ครับ